บางทีคนเราเนี่ยทำงานด้วยกันเนี่ยนะ

อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่หรือว่ารู้สึกเป็นพ่อเป็นลูกกันมาแต่ชาติปางไหน

พ่อเอหัวหน้าวงระเบียบวัฒนศิลป์นี่แหละทำพิธี
หลังจากนั้นค่ะก็ได้ลองให้เต้ายองเนี่ยมาอยู่ที่บ้านพ่อเอ๊ะแล้วก็ปรับตัวค่ะปรับความคิดอยู่พักใหญ่เลยจนในที่สุดค่ะเต้ายองเองก็ตัดสินใจว่าเป็นลูกบุญธรรมของ
แบบถูกต้องตามกฎหมายค่ะ

ก็จะมีการนำเรื่องเอกสารให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ

ก็ได้รับขวัญลูกชายคนใหม่ด้วยสร้อยนะคะ
สร้อยคล้องมือสร้อยทองคล้องข้อมือเลย

ตอนนี้ก็คือเรื่อง รับลูก
คือคือเขาก็เริ่มต้นมาจากเมษาพุ่นแล้ว

เมษาปีนี้ก็ครบหนึ่งปี
แต่ที่นี่ก็ ทางพ่อแม่เพิ่นก็มอบให้เราละ
ที่แรกเขาก็ยังใจลูกอยู่ว่าจะอยู่กับเราได้ไหม
คือเอามาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่เหมือนลูกน้อง
มันก็คือเหมือนลูกอยากด่าก็ด่าอยากสอนก็สอน
เราไม่ใช่ว่ามาโอบอุ้มอย่างเดียว

ท่องท่องตอนนั้นคือพ่อก็ไปผูกเอา
ทุกคนก็ผูกฝ้ายเนาะผูกฝ้าย
พ่อก็คิดว่าเอาอะไรที่แบบว่าเขาต้องจดจำทั้งสี่แม่
เลย ท่องบาทหนึ่ง
เป็นเส้นแรกในชีวิตของเขาเขาจะได้จดจำ
เป็นพ่อไปผูกเป็นลูกบุญธรรมครับ
นี้ก็คือพ่อเป็นคนดูแลเลย ครับ

ก็ยังดูแลพ่อกับแม่ก็ปกติครับ
โอ้เต้ายองนี่โชคดีมากเลยนะคะ
เลี้ยงเนี่ยนะก็ไม่ได้ตามใจก็บอกได้ตามใจ
ก็สร้างก็สอนนะคะเออเรื่องดีนะคะ

ที่สำคัญก็ให้งานน้องเต้ายองด้วยแล้วกันนะคะ
ก็ดูแลอบรมกันไปเหมือนลูกเหมือนหลานคน
เป็นคนในครอบครัวนะคุณผู้ชมนะ